บอกเลยว่านอกจากความมันบนเวทีก็ยังมีความหวานบนเวทีด้วยนะคะ
นี่ป่วยนะแต่ว่าสปีริตเหลือเกิน
ลากสังขารขึ้นเวทีเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนนะ

เขาต้องทานข้าวบ่อยออกเดทบ่อยไงกับคุณน้ำหวาน
ช่วงนี้น้ำหวานซาซ่า ป่วยเออ
ระเวนขึ้นคอนเสิร์ตเป็นว่าเล่นเลยนะคะ

แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าความหวานมันเข้าที่เข้าทางไง
น้ำหวานก็ตามมาเชียร์ไม่ห่างข้างเวทีนะคะ
และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าไหนก็ตามมาเชียร์
แล้วก็ขอกระโดดขึ้นเวทีร้องเพลงคู่ด้วยกันบนเวทีเลย
จบนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึง
แล้วเรามีความสุขขนาดนี้ค่ะพี่แจ๊ค
ต้องเลือกแล้ว ทานโทษนะคะนี่งานคอนเสิร์ตค่ะ

ตาแดงๆนิดนึง ออกงานด้วยกันเขินไหมครับบางที เขินครับ
ก็สนุกดีมีสีสันขึ้นดี
เงี้ยครับผมหลังสงการเดี๋ยวจะมีเปิดกล้องละครครับผมกับเล่นกับหวาน
งานเพลงก็ทำอยู่นะครับงานเพลงก็น่าจะสักประมาณปลายปี
น่าจะปล่อยอีกเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม